อันนี้ทราบกันหมดแล้วล่ะนะให้ดูกันเล่นเย็นใจอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ รางวัลที่หนึ่งห้าแปดเก้าสองสองเจ็ด
กับห้าห้าสองเลขท้ายสามตัวเก้าสองเจ็ดกับสามเจ็ดห้านี่ นะ รางวัลที่หนึ่งเนี่ยโอ้โหมันถูกยากนะคุณเขียนมาสอน ค่ะ
แต่ก็มีคนถูกทุกงวด เออทำไมเราไม่ถูกมั่ง แล้วผมดูไปดูมานี่เอ้า ใช่ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
ญาติคุณทั้งนั้นเลย ใช่พี่อัชราพร แกขายข้าวโพดคั่วตลาดนัดโพทองอะที่ตำบลอ่างแก้ว
โพทองจังหวัดอ่างทองอะ บ้านคุณพ่อผม เนี่ยเห็นกันตั้งแต่เด็ก เคยไปไหมคุณภาคภูมิ
ขนาดนั้นเลย ถ้าผมถ้าเขาเห็นผมเขาจำผมได้ แต่เขาไม่แบ่งเงินให้คุณหรอกจะพูดยังไงก็ตาม
วันนี้แจกข้าวโพดคั่วฟรีฮะพี่อัชราพรกับสามีนะเพราะว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใบหกล้านบาทนี่ฮะวันนี้ให้ลูกค้ากินฟรีเลยหน้าตาแบบแช่มชื่น
สองคนผัวเมียเห็นไหมยิ้มตักเอาเลยแหละลูกเอ้ยตักให้หมดวันนี้เห็นไหมนี่ คุณอัชราพรบอกว่า
ตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี้สามีไปซื้อมาจากพระนครศรียุธยาซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้า
โอ้โหนี่ฮะถูกรางวัลที่หนึ่งเลย
หกล้าน มีอะไรเข้าฝันไหมครับหรือยังไง อ๋อเขาซื้อให้ ดีใจไหมพี่ จ้ะ เขาซื้อให้
ประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ ขายข้าวโพดคั่ว แล้วต่อจากนี้จะขายขายขายขายเหมือนเดิมปกติ อ่า นี่ไง
รักภรรยาซื้อให้ภรรยาเนี่ยมันเป็นเรื่องดีเลยถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเห็นไหม ต่อไป

ทีนี้ค่ะที่นครราชศรีมาค่ะ
กลางอายุสี่สิบเอ็ดนะคะเป็นชาวบ้านโนนสามัคคีอำเภอพิมายครับ
น้ำหูน้ำตาไหลเลยนักข่าวของเราบอก
นี่ถูกรางวัลที่หนึ่งหกล้านบาท
ญาติพี่น้องก็มาแสดงความยินดีเนี่ยค่ะ
เขาก็มีอาชีพขายปลาสดตามตลาดนัดในอำเภอพิมายนะคะ
ปกติก็ซื้อทุกงวดแหละงวดละใบสองใบซื้อทะเบียนรถ
แต่งวดนี้ฝันเห็นบ้านเลยซื้อเลขที่บ้าน ก็เลยถูกรางวัลค่ะ ครับ
ดีใจด้วยนะฮะนี่ก็แม่ค้าเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ อุดรธานีครับอุดรธานีแม่ค้าขายพวงมาลัยสี่แยกบ้านจันทร์
ที่อำเภอเมืองถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบโอ้โหสิบสองล้านดีใจด้วยครับ
นี่ฮะคุณนิตยาบัวจานอายุสามสิบสามปีนะครับ
ลงบันทึกประจำวันแจ้งความเป็นหลักฐานเรียบร้อยนะฮะอ่า
ซึ่งคุณนิตยาบอกว่าวันนี้มีพ่อค้าลอตเตอรี่เดินมาหา
แล้วบอกว่าโอ้โหซื้อหน่อยเถอะเหลือสองใบสุดท้ายแล้ว
ก็เลยซื้อเอาไว้สองใบ พอสลากกินแบ่งรัฐบาล
ผลรางวัลออกมาตรงเป๊ะ เดี๋ยววันจันนี้จะไปขึ้นเงินแล้วนะครับ
เงินที่ได้จะเอาไปทำบุญอีกส่วนหนึ่งก็เอาไปใช้หนี้นะ
ไปไม่ถูกพี่นิยาบอกผมนะครับเดี๋ยววันจันทร์ผม
จะพาไป โอ้เดี๋ยวขับรถไปรับเลยฮะเดี๋ยวพาไปส่งถึงที่เลย
ค่ะไปที่นี่ด้วยค่ะลบบุรีค่ะทำไมฮะเพราะว่าเขาก็ถูกรางวัลกันเหมือนกันค่ะ
นี่อะไรเนี่ยคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยโคกสำรงสงเคราะห์นะคะ
เขาขอได้รับการร้องขอให้ไปช่วยจับงูหลาม
อันนี้ไง ที่วัดเขาวงพระจันทร์หกตัวเมื่อยี่สิบสามมกราคม หกตัว
คนในวัดเขาบอกว่าเห็นงูหลามตัวใหญ่มากอีกตัวนึง
เข้าไปในประตูห้องน้ำร้างแล้วหายไป

เขาบอกว่างูเหล่านี้ค่ะมาร่วมงานเทศกาลนามัศกาลรอยพระพุทธบาท

เขาก็เลยเชื่อว่ามาให้โชคให้ลาบ

พอออกรางวัลวันนี้ทุกคนบอกว่าขนลุกมาก

งูหกตัวไง
ตัวนี้ได้อีกตัวนึงมันศูนย์ไปไงโอ้เป็นศูนย์
นี่ไงเป็นเราเราจะไม่รู้เราจะนับไปเจ็ด

ที่วัดเขาวงพระจันทร์ค่ะเขามีงานบุญกันอยู่
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาเงินที่ได้จากถูกรางวัล

ว่าถูกกันทั้งอำเภอเลย นะคะ กับทุกท่านด้วยนะฮะ ครับ